ช่วงบ่ายที่ผ่านมาสักประมาณเกือบบ่ายสามนะคะ
หมายถึงนายศิราเจนจาคะสสพรรคพลังประชารัฐเขตหลักสี่
มาเป็นประธานในพิธีชาปนกิจศพศิระสมเดชหรือว่ากายนะคะ

หลังจากนั้นใช้อาวุธปืนปลิดชีพตัวเองตายตามไป
คือเมื่อวานคุณป้าก็คือเป็นพี่สาวพ่อของกาย
ไปรับศพกายที่โรงพยาบาลสิริราช
หลังจากนั้นก็นำมาประกอบพิธีทางศาสนาคือสวดคืนเดียว
วันนี้ก็มีพิธีชาปนกิจศพช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสักประมาณบ่ายสามค่ะ
บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
ก็มีครอบครัวทั้งพ่อป้าปู่ญาติสนิทแฟนของกาย
เพื่อนอีกสักประมาณสี่ห้าสิบคนค่ะ
เดินทางมาไว้อาลัยแล้วก็ร่วมส่งดวงวิญญาณของกายเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
จริงแล้วตั้งแต่ช่วงเช้ามีพิธีสงฆ์ก่อนแล้วก็ช่วงบ่ายก็เริ่มพิธีชาปนกิจตั้งแต่สักประมาณบ่ายสองครึ่ง
เริ่มต้นด้วยการยกร่างของกายขึ้นไปยังบริเวณเมนเผาศพ
จากนั้นก็วางดอกไม้จันทร์ก่อนที่จะมีการปิดโลงแล้วก็ชาปนกิจตามพิธีกรรมนะคะ
ญาติของน้องกายเนี่ยเปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่าครอบครัวจัดงานศพของน้องกายเพียงคืนเดียว
จากว่าทางครอบครัวเพิ่งจัดงานศพของย่าของน้องกายไปเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ทำให้ไม่มีเงินพอที่จะจัดงานศพของกายได้หลายวันนะคะ
หลังจากนี้ญาติได้เพียงแต่รอค่ะรอเรื่องของผลการชนะสูตรจากแพทย์โดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าสักประมาณอีกสี่วันนะคะผลจะออกมาอย่างเป็นทางการ
หากผลออกมาระบุว่ากายเป็นคนก่อเหตุเองญาติก็พร้อมที่จะยอมรับผลการตรวจพิสูจน์นะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ